พาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านทุ่งกงตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
คือชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตต่อเนื่องเจ็ดศพโดยไม่รู้สาเหตุ
ก็เลยคาดว่าผีแม่ม่ายออกอลวาดแน่
แล้วคนในพื้นที่เขาทำยังไงเพื่อที่จะไล่ผีแม่ม่ายเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
นี่ไล่ผีแม่ม่ายกันชาวบ้านสามร้อยกว่าคนห้อยพระเครื่องพวงใหญ่สะพายดาบ
มาทำพิธีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วย

คือเขาต้องยอมนอนกลางวันนะกลางคืนจะได้มาเข้าเวรดูแลความปลอดภัยกันแบบนี้

ผีแม่ไม้รู้ว่า ต่อให้เราเป็นนุ่มเราก็ไม่อยากไปด้วย จะได้กลัว
ใช่ คือในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะมีคนที่เสียชีวิตต่อเนื่องเนี่ยเจ็ดศพแล้วเขาก็บอกไม่รู้สาเหตุ
ก็เลยคาดว่าผีแม่ม่ายอารวาส
วันนี้ก็เลยเนี่ยไปกันเลยนะคะ
ห้อยพระเครื่องพวงใหญ่สะพายดาบแบกประหลัดขิก
ทำพิธีขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้าน
ก็เป็นความเชื่อของคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะคะ
ก็จะขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนกันไปแบบนี้ค่ะ ครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆเขาจะใช้ไอ้นี่แหค่ะเหมือนทอดแห
จับผีแม่ม่ายจับพูดผีร้ายที่ซ่อนอยู่ตามถนนหนทางในหมู่บ้าน
นี่เขาเวียงแหเห็นไหมคะ ใช่ใช่ใช่ อ๋อจับผีแม่ม่าย อ๋อนี่นี่นี่ แล้วก็ไปทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กันต่อ
ตามความเชื่อนะคะ แล้วก็มีการแบบผลัดเปลี่ยนเวรยามกันด้วยนะตอนกลางคืนคือเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยนะ ครับ
คอยเดินดูตามพื้นที่ในหมู่บ้านนะคะ ก็ทำได้เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านนะฮะ
แต่ทางที่ดีผู้นำชุมชนก็อาจจะต้องไปเชิญทางทีมแพทย์หรือสาธารณสุข
มาชี้แจงเรื่องอาการเสียชีวิตของคนในหมู่บ้านให้ชาวบ้านฟัง

ว่ามันเกิดจากอะไรด้วยในทางวิทยาศาสตร์นะครับ